อ้าเป็นหรือไง
อ๋อนี่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะนี่ไงอยู่นี่ได้เห็นมากก็ดีใจแล้วนะอ่าอืมไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมอืมนี่ไงอ่า

เขาเป็นห่วงทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ให้ม่าคาดสายตาไปไหนเลยเขาจะห่วงอยู่ตลอดเนี่ย
แล้วพอไปที่ครั้งเนี้ยที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็คิดว่าลูกโกหก เขาก็เลยเครียดแล้วก็ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยเขาเหมือนเขาตอมใจอย่างเงี้ย เขาตอมใจจริงๆอะจนสู้แล้วก็ ต้องผ่าแล้วก็ชวนไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไป เพราะเขาคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ไปเขาต้องรออยู่ที่บ้านจนเหมือนเวลาเหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าเขาไม่รู้เขา

สุดต่อพอรู้เขาไม่รู้ว่าเตียเข้าอะเหมือนเขาจะซื้อกระแสจิตถึงกันอะ จากออกจากโรงพยาบาลได้ก็ออกไม่ได้ หมอที่นัดให้ออกวันจันทร์ก็ออกไม่ได้เพราะว่าเหมือนซื้อถึงกันน่ะแม่ก็ทรุดลงเตียก็ทรุดลง
เขาคุยกันก่อนที่จะไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกแม่ว่าเนี่ยให้เรารักกันนานๆนะเราจะอยู่ด้วยกันอีกไม่นานแล้วก็จะต้องไปอะไรเงี้ย คือเขาพูดถึงขนาดอย่างนี้เลย
แล้วเตียนี่ก็ดีมากเลยกลัวลูกหลานจะลำบาก
เสียตีสามของวันที่หก พอเอาศพแม่มาปุ๊บ
แล้วสี่เหมือนเตียเนี่ยเขาจะทรมานมากเลย
แต่เขาเก็บความรู้สึกของเขาที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วทรมาน
รอให้แม่ทำพิธีเสร็จหมดปุ๊บ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาศพลงโหลงเอาขึ้นตั้งแค่ขึ้นตั้งปุ๊บ
ทางนู้นโทรมาบอกแล้วว่าเตียไปแล้ว
โอ้โหเขารักลูกหลานมากกลัวลูกหลานลำบาก
เดี๋ยวกลัวว่าถ้าเกิดทำตบทางนี้แม่ก็ยังทำอยู่
เดี๋ยวเกิดเตียไปตอนที่กำลังทำลูกหลานก็จะต้องแบ่งไปที่นู่น

เตียยอมเจ็บปวดทรมานยอมให้ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย
แค่ศพคิดดูว่าปฏิหารหรือไม่ปฏิหาร
ศพตั้งใส่โหลงคือขึ้นตั้งแค่นั้นล่ะ
ทางนู้นโทรบอกเลยว่าเสียไปแล้ว
แบบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ตั้งแต่เกิดมา
เป็นความรักที่แบบไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงดี
แบบไม่เคยเจอแบบคู่นี้แบบไปพร้อมกันอะไรอย่างนี้
แบบ อีกคนไปตีสามแล้วอีกคนมาห้าโมง

แบบคู่ที่เขารักกันมากอะ

แล้วเขาเป็นคนดีมากเป็นคนตรง
แบบไม่มีใครว่าบ้านนี้ไม่ดี
แบบเขาไม่เคยคดไม่เคยโกงอะไรอย่างนี้
แบบตรงตลอดแต่บ้านเขาเป็นคนตรง
แล้วคนซื่อบ้านเนี้ย

เป็นต้นแบบรักที่ดี

ความรักแท้ยังมีอยู่จริง
กงสามารถดูแลม่าได้

มีความพยายามว่าจะต้องดูแลให้ดีที่สุด
จะต้องให้ม่าสบายไม่ลำบากอย่างนี้ค่ะ
อยากให้ความรักของกงกับมาเป็นต้นแบบ
รักในปัจจุบันให้คนเอาไปเป็นต้นแบบอะค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป